แต่คลิปบางคลิปเห็นพฤติกรรมของสัตว์แล้วของขึ้นจริง
เอาก็เล่นไปจัดการกับของรักของหวงเป็นร่องเป็นรอยแบบนี้
ขึ้นสิแบบนี้มันขึ้นนะสิ

คุณอยากกินไหมล่ะต้มต้มยำไก่บ้าน เอาไหมล่ะ เออ
หรือจะเป็นอะไรดีซุปเปอร์ตีน ปัญหาคืออะไร

เคลือบแก้ว จนมัน เป็นเงา ไก่มันเห็นตัวมันเอง เงา

มันก็เลยตีไม่หยุดเลย
โอ้โหทีนี้เป็นร่องเป็นรอย
ยาวครับแบบนี้ยาวเคลียร์กันยาวครับ

แซวเล่นนะเจ้าของเขาก็รักไก่ของมันแหละ
แต่ยังไง ซะรถเป็นร่องเป็นรอยเอาก็ไปซ่อมไปอะไรซะ ค่ะ
คือยังไงรู้ไหมบอกให้ฟังนะ
รถไม่ว่าจะแพงอะไรยังไงก็ตาม
แต่มันเป็นของใช้นะคุณผู้ชม
คือ ต้องใช้สติ
คือบางทีเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบ
เฮ้ยรถที่เรารักเป็นร่องเป็นรอย
โดนชนโดนขีดโดนขวนปล่อยวาง
ค่ะ ใช่เมื่อเช้าเนี่ยดิฉันเห็นรถคุณชนะโดนชน
ฉันก็เลยยังไม่บอกฉันรู้ว่าเขาปล่อยวาง
คุณชนะไม่เป็นไรเนอะของนอกกาย คือเท่าไหร่หรอก ยับเลยนะยู่ติดล้อยาง
ที่แตกออกมากันชนล่วง
แตกอะค่ะ

คือดิฉันชนเอง

ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร